มันมีงูเหลือมมันเลื้อยเข้าไปในตลาด

แม่ค้าผู้หญิงคนนี้จัดการเอง
ไม่กลัวงูแต่เธอกลัวอะไรเดี๋ยวมาบอก
นี่ฮะลากมาแบบนี้นะฮะ

สุดยอดค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมแม่ค้าขายหมูใจกล้ามากเลย

นี่ลากเองจับเองยัดใส่กระสอบด้วยตัวเธอเองเลย
ขณะที่แม่ค้าคนอื่นกรี๊ดใหญ่เลย
นี่เธอคว้าหัวคว้าหัวงูคุณ
ความหมับเลยจับใส่กระสอบทันทีเลยนะฮะ
เป็นคลิปที่คนในตลาดเขาตื่นเต้นกันมาก

ที่ตลาดกองไทยที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แม่ค้าใจกล้าที่จับงูคนนี้ด้วยมือเปล่าเลย
ก็คือนางสาวริมอายุสามสิบหกปี
นี่พาไปดูเลยว่างูมันออกมาจากไหนคุณ
ดูสิเธอกล้าขนาดนี้เป็นคุณอาริยากล้าไหม

ผู้ชายอย่างผมยังไม่กล้าเลยนะครับ
งูตัวนี้มันเลื้อยออกมานะบริเวณร้านขายเนื้อหมูสด

แม่ค้าคนอื่นก็ได้แต่กรี๊ดกระโดดขึ้นไปบนแผง

ลากมาแบบนี้ตัวยาวสองเมตรกว่า

แม่ค้าใจกล้านี้บอกว่างูนะ
แม่ไม่กลัว แม่ไม่กลัวอ่ากลัว อะไรอะคะ
แต่แม่กลัวอะไรตัวเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวไปถามแม่ค้าแล้วกันนะฮะ

นอนเลยจ้ะ ยังยืนยันอยู่ว่ายังกลัวจิ้งจกเหมือนเดิม จ้ะ

ไม่กลัว พี่อยากรู้ไหมว่ามันกลัวหรือไม่
ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ยังไม่กลัว อืม

แม่ค้าบอกแม่ไม่กลัวเลยงูเนี่ย

แต่ถ้าจิ้งจกตัวนิดเดียวแม่วิ่งเลย
นักข่าวของเราไปแซวบอกพี่เดี๋ยวครั้งหน้านะ

เพราะว่าข้างหลังตลาดคุณมันเป็นป่ารกร้าง

ดังนั้นฝากหน่วยงานเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลหน่อย

แต่อันนี้อย่าลอกเลียนแบบแบบนะเพราะแม่ค้าเนี่ย
เขามีความชำนาญเขาไม่เคยกลัวงู